ครับคุณผู้ชมทั้งสองท่านด้วย

ถ้าคุณอ่านออกผมมีรางวัลให้

ขึ้นมาคุณอ่านซิอ่านออกไหม

คุณอ่านก่อนขอให้คุณอ่านก่อนคุณอ่านออกไหม

คือเหมือนเขาเซ็นลายเซ็นของชื่อคนประมาณห้าสิบคนติดกัน
อะไรยึกยือยึกยือหยักหยักหยัก วันกลับ

กาญจนะการเวลา
เฮ้ยคุณอ่านออกด้วยเหรอ อ้าว คือต้องบอกว่ามันเป็นลายมือที่ การสถานการณ์ ไม่รู้สิ
เฮ้ยมันอ่านออกมันอ่านไม่ออกจริงนะคุณผู้ชม
คือถูกแชร์กันหนักมากเป็นจดหมายเป็นลายมือของท่านรองนายก
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอนุชินชาญวีรกูล
เขาเขียนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คำถามคือแล้วท่านรมวคังอ่านออกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออนะฮะอ้าวปรากฏอย่างนี้ผมผมแปลให้แล้วกัน
เขาเขียนว่าเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือด้านบน
จากการที่ท่านได้อนุมัติงบประมาณ
เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนที่อยู่ตามท้องที่ธุรกันดาล
ในการนี้กระทรวงสาธารณสุขได้รับจัดสรรให้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด้วยความขอบคุณยิ่งแล้วก็ลายมือชื่ออนุชินชาญวีรกูล
คือถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนตัวเขียนของภาษาอังกฤษ
คือการเขียนโดยแทบจะไม่ได้ยกปากกา วัดไปเลย
แต่เอาจริงนะเมื่อสักครู่นี้มันมีกรอนใช่ไหม
บอกว่าถ้าลายมือคนอ่านไม่ออกคือถือเป็นนายคน
ถ้าถามดิฉันถือว่าตกการสื่อสารนะคะ

มันคืออะไรเนี่ยจัดการมันก็ไม่ได้แล้วอะท่าน

คือเป็นห่วงค่ะว่าในยุคนี้

กว่าจะมานั่งแกะลายมือออกในการทำงานมันจะล่าช้าหรือเปล่า
ถ้าเกิดเรื่องสำคัญมันคือแปลไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วพอไอ้ประโยคเหล่านี้ข้อความหนังสือจดหมายฉบับ
มันถูกเผยแพร่ไปในออนไลน์คนก็โอ้โห
คือมันอ่านไม่ได้ครับ
จริงแล้วคุณอนุทินเขาเคยเขียนเอาไว้ในเอกสารตัวเอง
เรื่องของการเป็นบทสุนทรพฤษในการหาเสียงด้วยเมื่อช่วงเมื่อช่วงต้นปีหก
แต่คนก็อ่านไม่ออกอ่าเนี่ยอันนี้อ่านออกนะ
พี่น้องอันนี้อ่านออกอันนี้อ่านชัดเจน
คืออย่างนี้ก็โอเคแต่ว่า อันนี้ลายมือใครคะ?
แต่เป็นเขาเองตอนไม่รีบก็จะเป็นอย่างนี้ไง

ก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีกับหลังเป็นรัฐมนตรี
หลังเป็นรัฐมนตรีงานเยอะไงฮะ ยุ่งอะ
เรามาบอกขังว่าท่านอ่านออกหรือเปล่า